พี่เบิร์ตพี่ยุคนี้เลย

เวลาดูทีวีคุณผู้ชมลองดูค่ะ

จริง นะครับแล้วบางทีนะ ใช่
ตอนนี้ลุ้นมวย

ถ้าสมมุติจะเปลี่ยนช่องหรืออะไรแบบนี้นะ

ใช่ ก็ที่เคยเล่าให้ฟังไงโทรศัพท์รุ่นแบบนี้นะ นี่ค่ะคน
เวลากดปั๊บนะเสียงมันมาก่อนภาพอีกแค่เกือบนาที

นี่ค่ะบางบ้านยังใช้อยู่นะพี่เบิร์ต
แต่ดูลุงที่ทำนี่รุ่นเดียวกับพี่เบิร์ตเลยนะ
ยังนี่รุ่นพ่อแบบนี่ดอม

นี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะคนที่ถ่ายคลิปบอกว่า
นั่นคือคุณตาของเธอกำลังตั้งใจดูมวย
แล้วก็ต้องถือไม้เคาะหน้าจอไปด้วย
เพื่อให้โทรทัศน์มันขยายเต็มจอ

เป็นโทรทัศน์รุ่นใช้กำลัง
ต้องคอยเคาะให้กระเทือนแล้วภาพถึงจะชัดนะคะ

เออแล้วมันจะแปลกนะพี่เบิร์ต

ตอนสมัยพี่เด็กเมื่อสักประมาณ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วนะ

มันมักจะเสียตอนที่ถ่ายทอดมวยคู่สำคัญ

ใช่จริงเวลามีรายการดีรายการสำคัญ
มันจะเป็นอย่างนี้ภาพซ้อนมั่งอะไรมั่ง

หลานสาวบอกว่าจะซื้อโทรทัศน์ให้ตา

แอบเลยจังหวะหลาบยกเปลี่ยนเลยครับอืม